ชาวนาจะต้องฝึกควายให้พร้อมสำหรับการทำนาด้วยการฝึกใช้เชือกเป็นสัญญาณบอกควายให้ทำตามคำสั่ง
เช่นการเลี้ยวซ้ายด้วยการดึงเชือกเข้าหาตัวควาย
เลี้ยวขวาด้วยการกระตุกเชือกเบาที
การหยุดเดินด้วยการดึงเชือกแล้วส่งเสียง
การเดินใช้เชือกที่ถืออยู่สะบัดให้โดนส่วนล่างของควาย
เมื่อควายรู้ภาษาเชือกแล้วจึงค่อยเริ่มสำหรับการฝึกไถ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน